มาถึงเรื่องคนโมโหหิวกันบ้าง
นี่ข้างบนหัวผมนี่เลย โอ้โหขึ้นไปซะสูงเลย
ถามหาจากพ่อเลยนะ เออพ่อบอกไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้ว
อาร์ตตัวลูกเนี่ยไม่พอใจฮะ ปีนเข้าไปสองวันสองคืน
ฝนก็ตกแดดก็ออกแต่แกทนไหวนะ
ไม่ลงมาเลยเหรอไม่ลงมาเลยฮะ ประชดเหรอหรือยังไง เอออาร์ตอายุสี่สิบสองปีนะ
เป็นชาวศรีสะเกดครับชาวบ้านตำบลสังเม็กอำเภอกันธรรลักษณ์
ไปอยู่บนนู้นนี่นั่งอยู่บนนู้นอะญาติพี่น้องเพื่อนบ้านตำรวจและผู้นำชุมชนครับ
เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมอาร์ตลงมาอาร์ตลงมาไม่ลงครับ อย่างที่บอก
ฝนจะมานี่ตอนฝนมา ก็ยังอยู่นะ ครับ โอ้อยู่จริงด้วย
แดดจะออกร้อนแค่ไหนอาร์ตก็ไม่ลงมาโอ้โหนี่ทนกว่าสีทาบ้านอีก
คุณเสถียรครับคุณเสถียรเป็นพ่อของอาร์ตเนี่ยบอกว่า
ลูกชายพ่อไปค้าขายอยู่กรุงเทพก่อนอันนี้ ดันไปติดกัญชา ค่ะ
จนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับสามกันยายนเนี่ย พี่ของอาร์ตก็พาอาร์ตมาส่งที่บ้าน
ให้มารักษาตัว กระทั่งวันอาทิตย์ครับสี่กันยา
อาร์ตลูกชายพ่อบอกหิวกัญชาแต่พ่อไม่รู้จะไปหาที่ไหนให้
พ่อก็ไม่ได้มีเครือข่ายอะไรไม่ได้มีคนขายกัญชาให้ ค่ะเออ
ไม่พอใจไม่พอใจพ่อ น่าจะประชดแหละปีนออกนอกหน้าต่างบ้าน
ขึ้นไปอยู่บนหลังคานู่นข้ามวันข้ามคืนเลยนะพ่อก็เกลี้ยกล่อมแล้ว
อาร์ตมันก็ไม่ยอมลงมา แต่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ บ่ายสามครับ
โอ้โหแดดกำลังเปรี้ยงเลย อาร์ตทนไม่ไหวฮะ ทนต่อความร้อนไม่ไหว
ลงมาเองเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบประถมพยาบาลเลยนี่
เอาลงมาแล้ว เอาน้ำเอาข้าวให้กินก่อนโอ้ ครับ
คนในครอบครัวก็ดีใจกันนะเห็นว่าอาร์ตปลอดภัย
ไปดูบรรยากาศตอนที่อาร์ตลงมาแล้วหน่อยฮะ นิดนึง เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีใครทำอะไรอาร์ตหรอก มีญาติพี่น้องเรา ญาติเรามีแต่ญาติเรา
พ่อของในอาร์ตเนี่ยยังบอกด้วยว่าเออพ่อก็เคยเห็นนะแต่ข่าวพวกคนติดยาเสพติดเกิดอาการหลอนแล้วไป ทำร้ายพ่อแม่ทำร้ายลูกเมีย อืม
จะเคยเจอเหมือนกันเหตุการณ์แบบนี้และดันมาเกิดกับลูกตัวเองด้วยโอ้โห
ฤทธิ์กัญชานะ ค่ะ